อาจารย์สุภาพก็เกาะติดเรื่องเกี่ยวกับการเลือกตั้ง
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครมาแบบต่อเนื่องเลยนะคะ
ทีนี้จะเลือกตั้งผู้ว่ากอทมเมื่อไหร่
วันนี้พอจะมีคำตอบจากทางรองวิศนุแล้วนะคะ
ว่าน่าจะเป็นช่วงกลางปีประมาณสักกลางปีหน้า

เดี๋ยวต้องรอดูกรกตอีกทีนึงด้วย
แล้วก็ต้องดูค่ะสิ่งที่หลายพักการเมืองเสนอมา

อาจารย์สุภาพรอวิเคราะห์ให้คุณผู้ชมได้ฟังอยู่นะคะ
ติดตามได้ในขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพ

สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ

มีคนแซวว่านายกลงพื้นที่หลายครั้ง

เห็นปูนายกจะต้องไปมีมุกปล่อยมุก
ที่เกี่ยวกับเรื่องปูทุกครั้ง

เมื่อวานผมขีดเส้นใต้เรียกร้องและตั้งคำถามว่า
ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้ว
ทำไมการเลือกตั้งผู้ว่ากอทม.
จึงจะยืดจะยื้อไปอีกหลายเดือน
เพราะนายกบอกว่า ไม่เกินกลางเดือน

เมื่อวานที่เอาข้อมูลมาให้ดูว่า
ตั้งแต่ปีหกสอง ได้ยืดได้ยื้อได้เลื่อนมาแล้วกี่ครั้ง
คราวนี้ไม่มีเหตุผลอะไรให้เรียกให้ยืดแล้วให้เลือกแล้ว
แล้วทำไมถึงเลื่อน มันจะยืดไปทำไม
อ้าววันนี้มีคำตอบครับ
มีคำตอบจากรองนายกดรวิษณุเครืองาม

และเรามีสข สขคือสมาชิกสภาเขต แล้ววันหนึ่งในช่วง
ของการเป็นรัฐบาลของคสช.คสช.ได้ยกเลิก ตำแหน่ง
สขครับ ให้เหลือแต่สก จนต่อมามีพรรคการเมืองบางพรรค
เขาบอกเขาไม่เห็นด้วย ที่จะให้ยกเลิกสข เขาต้องการ
ให้มีสขต่อ พรรคการเมืองที่ว่านั้นก็ยื่นเรื่องแสดงเจต
จำนงต่อสภา เพื่อให้คงสขไว้ตามเดิม พอเรื่องยื่น
เข้าไปในสภา มันก็อยู่ในขั้นตอนการพิจารณาของสภา แล้ว
เพราะอย่างนี้ นายกท่านจึงเผื่อเวลาไว้ว่า ถ้ารอให้สภา
พิจารณาเสร็จ น่าจะใช้เวลาพอสมควร จึงบอกเผื่อไว้ว่าผู้
ว่ากทม น่าจะเลือกได้ประมาณกลางปีหกห้า นี่สิ่งที่รอง
วิษณุอธิบาย ถ้าอ้างอย่างนี้อธิบายอย่างนี้ฟัง
ได้ครับ พอฟังได้ว่าอ๋อรอกฎหมายตัวนี้ ทีนี้ถ้าถามว่า
เราควรจะฟื้นสกสขสมาชิกสภาเขตกลับมาไหม โดย
ส่วนตัวผมตอบได้ทันทีว่าควรครับ เพราะสขคือหน่วย
ที่เล็กที่สุดที่ดูแลเป็นตัวแทนประชาชนในแต่ละเขต
ตรงที่สุดครับ เรามีแต่ละเขตเนี่ย จะมีสส ของสภา
ใหญ่ แล้วเราก็มีสก สสนั่นเขาไม่ค่อยมายุ่งกับเรื่อง
ความทุกข์ความร้อน ของคนในพื้นที่เท่าไหร่เขาทำ
หน้าที่ในสภา ดูก็ดูห่างๆแล้วเราก็มีสกสภา
ชิกสภากทมเขตละคน สกก็ทำหน้าที่เหมือนตัว
แทนของสส เป็นตัวแทนดูแลประชาชนใกล้ชิดกว่าสส
เข้ามาหน่อย แต่ว่าสกมันมีเขตละคน
พื้นที่ของแต่ละเขตก็กว้างและคนเยอะ
การทำหน้าที่ดูแล รับฟังความคิดเห็นเป็นปากเป็นเสียงแทนประชาชน
ก็ถือว่าห่างอยู่ ที่ผ่านมา ก็ได้สอขอนี่แหละครับ
ทำหน้าที่เป็นโซ่ข้อกลางเชื่อมต่อระหว่างประชาชน
ที่ต้องการให้ ผู้บริหารเขตทั้งหลายลงไปช่วยเหลือ
สขแต่ละเขต มีไม่เท่ากันครับมีตั้งแต่หกคนเจ็ดคนแปดคน
ตามอัตราของประชากรแต่ละเขต ถ้าพูดถึงบทบาทคนทำหน้าที่
สอคอนี่แหละครับ ที่เป็นคนลงพื้นที่

ไปดูไปดูความเดือดร้อนประชาชนในเขตไหน ในท้องที่ไหน
ตรอกไหนซอยไหน มีปัญหาเรื่องอะไรแล้วก็นำปัญหาไปส่งต่อ
และติดตาม ให้เขตเข้ามาแก้ไข นี่คือหน้าที่ของสส.
ฉะนั้นช่วงที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาความเดือดร้อนสารพัดสารพันในตรอกซอกซอย
ที่ทางราชการเข้าไปดูแลไม่ทั่วถึงสกก็เข้าไปดูแลไม่ทั่ว
ก็ได้สอขอนี่แหละ เป็นปากเป็นเสียงให้ คอยติดตามเรื่องให้
ฉะนั้น หน้าที่ของสขจึงเป็นหน้าที่ที่เขาป้วนเปี้ยนวนเวียน
ระหว่างพื้นที่กับที่ทำการเขต ของแต่ละเขตที่เขาดูอยู่
เพื่อจะคอยติดตามว่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ เขตได้แก้ปัญหาให้ประชาชนหรือยัง
พอเป็นอย่างนี้แน่นอนครับว่า ข้าราชการเจ้าหน้าที่
ตั้งแต่ผู้อำนวยการเขต ลงมาถึงเจ้าหน้าที่ระดับล่างๆทั้งหลาย
เขามองว่าสสสขคือตัวปัญหา หางานมาให้
ทำให้เขาทำงานลำบากขึ้นเหนื่อยขึ้น
เพราะสข ทำหน้าที่คอยติดตามเหมือนฝ่ายตรวจสอบ
ฉะนั้น การยกเลิกให้การให้สขเลิกไปในช่วงคสชเป็นรัฐบาลเนี่ย
มีคนไม่เห็นด้วยเยอะครับ โดยเฉพาะคนที่ทำงานในพื้นที่เนี่ย
เขาจะรู้ แล้วถ้าอ้างงบประมาณ ผมก็ว่าฟังไม่ขึ้น
เพราะเงินเดือนสอขอเนี่ย คนหนึ่งหนึ่งหมื่นห้าพันบาทโดยประมาณนะ
คนหนึ่งหนึ่งหมื่นห้าพันบาท น้อยกว่าเงินเดือนผู้ช่วยสส
ซึ่งไม่ค่อยมีอะไรอธรรม เดินตามหน้าตามหลัง
สอสอคนหนึ่งมีผู้ช่วยแต่ไม่รู้กี่คนแล้วไม่รู้ทำอะไร
อันนั้นเนี่ยน่าเสียดายงบประมาณมากกว่า แล้วถ้ามองในแง่ของการทำงานบริการประชาชน
ตามหลักการปกครองเนี่ย เงินเดือนสขถือว่า ไม่ใช่เหตุผลที่จะยกเลิก
แล้วพอตัดปัญหาเรื่องเงินเดือนเรื่องค่าตอบแทน
ก็ยังไม่มองไม่เห็นเหตุผลว่าที่เขาเสนอให้ยกเลิกสข.
ไปในช่วงคอสชเนี่ยเขามีเหตุผลอะไร
ใครเป็นคนเสนอแล้วทำไมคอสชจึงยกเลิกสข.
พรรคการเมืองบางพรรคเขาจึงเห็นว่า ควรจะเสนอเข้าสภา
เพื่อให้ทบทวนเรื่องนี้กันใหม่ ฉะนั้นสิ่งที่อยากเห็นก็คือว่า
สภาต้องรีบหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาพิจารณาครับ พิจารณาได้เร็วจะได้เสร็จเร็ว
พอเสร็จแล้วเนี่ย จะเป็นข้ออ้างในการยืดยื้อเวลาในการเลือกผู้ว่า
กทมออกไปไม่ได้ เพราะกฎหมายที่จะเพิ่มสสเข้ามาเนี่ย
มันไม่มากหรอกครับ มีไม่กี่มาตราสั้น
พิจารณากันได้เร็วไม่น่าจะมีรายละเอียดต้องปิด
ที่จะต้องพิจารณากันมาก นี่คือเรื่องที่ว่าเราควรจะต้องมีสข.
ปิดท้ายผมเอาคำชี้แจงจากพรรคเพื่อไทยมาขีดเส้นใต้ปิดท้ายหน่อย
เมื่อสองวันก่อนผมบอกว่าสาเหตุที่พรรคเพื่อไทย ไม่ส่งคนลงชิงผู้ว่า
กทมเพราะต้องการจะหลีกทางให้ดร.ชัชชาติสิทธิพันธ์
ไม่อยากให้ฝั่งประชาธิปไตยปาดหน้าตัดคะแนนกันเอง วันนี้เนี่ยเขามีคำชี้แจงว่า
จริงเหตุผลสำคัญ ที่พรรคเพื่อไทยไม่ส่งคนอื่นเนี่ย
เพราะเขาต้องการให้เกียรติดรชัชชาติ ต้องการให้เกียรติเพราะว่า
ดรชัชชาตินั้นเคยเป็นหนึ่งในสามของบุคคล ที่พรรคเสนอเป็นแคนดิเดต
นายกรัฐมนตรีเมื่อคราวที่แล้ว ฉะนั้นการให้เกียรติก็คือว่า
ไม่ส่งคนลงไปสู้ นี่คือเหตุผลหลักที่พรรคเพื่อไทยเขาชี้แจงมา
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับคุณผู้ชม